เวลาจะขับรถขับราเนี่ยนอกจากจะดูรถของเราให้พร้อมแล้ว
ตัวบุคคลที่ต้องขับก็ต้องพร้อมด้วยเหมือนกันนะคะ
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะที่ซอยจรรย์สนิทวงสามสิบห้าค่ะ
เป็นรถเก๋งพุ่งชนกับจักรยานยนต์สามคันรวดแบบนี้ค่ะ
มันเป็นสามแยกพอดีมันเป็นทางสามแพร่งคือเป็นแบบ
คือถ้าตรงไปมันคือทางตันนะคะมันก็คือเลี้ยวซ้ายหรือไม่ก็เลี้ยวขวาเท่านั้น
แต่เนี่ยไม่รู้ว่าอะไรนะเขาพุ่งตรงไปเลยทะลุกำแพงบ้านเลยอะ
ไม่บงไม่เบรกนะ ไม่เบรกค่ะพุ่งเต็มแรงนะคะ
แล้วก็ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตด้วยนะคะ โอ้โห
อย่างที่เห็นค่ะเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้น
ขณะที่รถเก๋งสีดำเขาขับออกมาจากตลาดนะคะ นายสมบูรณ์เหล่านารายวินจักรยานยนต์รับจ้างที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่า
คนขับรถเก่งเนี่ยมากับลูกสาวนะกำลังจะขับออกจากตลาดทีนี้จังหวะถึงไม้กั้นอัตโนมัติที่ต้องคืนบัตรจอดรถในตลาดนะคะ
เขาคิดว่าคนขับน่าจะเหยียบผิดจะเหยียบเบรกแต่ดันไปกดคันเร่งเนี่ยตลาดตรงเนี้ย
อ๋อนี่มันมีที่กั้นให้ออกมา ใช่จังหวะเบรกเนี่ยคงคงเหยียบผิดอะค่ะ
เหยียบคันเร่งรถก็เลยพุ่งตรงผ่านไม้กั้น
แล้วก็ไปชนกับมอเตอร์ไซค์สามคันอัดก๊อปปี้เลยนะคะ
มีจักรยานยนต์รับจ้างกับคนซ้อนหนึ่งคู่นะถูกอัดก๊อปปี้อยู่ที่กำแพงด้วย
ตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาก็ไปช่วยคนเจ็บด้วยนะคะ
วินจักรยานยนต์ถูกชนติดอยู่กับกำแพง
ส่วนคนซ้อนนอนจมกองเลือดอยู่ที่พื้น

ซึ่งคนที่ขับเก๋งสีดำกับลูกสาวที่นั่งมาด้วย
ก็บาดเจ็บเหมือนกันแล้วก็อยู่ในอาการตกใจทั้งคู่
คนขับรถเก่งเนี่ยอายุค่อนข้างมากแล้ว
เขาบอกว่าประเมินดูน่าจะสักประมาณแปดสิบได้ค่ะ โอ้โห ผมว่าน่าจะโดนคันเร่งนะ นะ มันปูดไปเลยมัน
ดังมากอะผมวิ่งตามตูดมาพอดีเห็นกำลังตู้มพอดีก็เลยจอดรถแล้วก็ไปช่วยดูดูเขาไปช่วยจับ อายุมากแล้วตกใจคนขับก็ผมยังไปเปิดประตูให้คนขับเลย เขาออกมาแต่ลูกสาวเขาหัวแตกนิดหน่อย ลูกสาวตกใจ

ก็คือคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างกับคนซ้อนนี่แหละค่ะ
คนขี่คือนายชัชวานินมิตรอายุสามสิบแปดปีนะคะ
นายชัชวานเนี่ยอาการสาหัสปอดฉีก
มีเลือดออกในช่องท้องแล้วก็มีบาดแผลตามตัวโดยเฉพาะที่ศีรษะ
ส่วนคนซ้อนคือนายเสด็จมีบัณฑิตอายุหกสิบสามปี

วิรสักเกรดแก้วพี่เขยของผู้ตายก็เล่าบอกว่า
เสด็จผู้ตายเนี่ยเขาเป็นช่างรับเหมาก่อสร้าง
แต่ว่าต้องหยุดงานเพราะผลกระทบจากโควิด
เมื่อวานนายเสด็จให้วินมอเตอร์
พาไปเบิกเงินผู้สูงอายุหกร้อยบาท

ไม่คิดเลยนะคะว่าจะมาเสียชีวิตกับเหตุการณ์แบบนี้

เพราะปกตินายเสด็จไม่ค่อยได้ออกไปไหนอะค่ะ
ญาติญาติก็ไปรับศพมาบำเพ็ญกุศลเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตั้งใจว่าจะตั้งสวดสามวันแล้วก็ชาปนกิจเลย